คุณตาเนี่ยลงไปเลยค่ะ

เอาแล้วทำยังไงตอนนี้อาการคุณตาเป็นยังไง

ศรสีเหลืองที่ชี้อยู่ตรงนั้นนะคะติดคาอยู่ตรงตลิ่งริมน้ำคลองยายแก้ว
แล้วโอ้โห มอเตอร์ไซค์ติดคาอยู่แบบนี้
นี่เกิดขึ้นหกโมงเย็นนะคะเมื่อวันที่สิบเก้าแล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่าคันดินริมตลิ่งคุณผู้ชมดูสิมันพังทลายลงไปในลำน้ำชีอะ สามสิบเมตรอะแล้วก็เจอมอเตอร์ไซค์ติดค้างอยู่บนกองดินคันหนึ่งใช่ไหม อืม
เอาที่เหลือล่ะที่เหลือลงไปในน้ำหมดแล้วค่ะสามคันแปลว่าทั้งหมดมีมอเตอร์ไซค์สี่คันตอนนั้นนะชาวบ้านอะยืนดูอยู่ริมตลิ่งหลังจากไปหาปลาในลำน้ำชีแล้วใช่ไหมก็มายืนดูกันอยู่ตรงนี้กำลังจะกลับบ้านแต่จู่ๆคันดินอะพังทลายลงไปเลยแล้วชาวบ้านที่ยืนดูอยู่กันห้าคนนะคะคุณตาก็เลยตก
ลงไปในน้ำคนนึง สักพักหนึ่งก็ลุ้นอยู่นะ คุณตาตะเกียกตะกายว่ายขึ้นมาจากน้ำได้โอ้โห คุณตา นะ เออ ชาวบ้านที่เหลืออีกสี่คนเนี่ยก็ข้ามฝั่งกลับมาก็ตกใจละค่ะ ครับโอ้โฮ ขึ้น มาเองเลยเหรอ เออ
เห็นเหตุการณ์อยู่นี่นี่คนนี้
นี่เป็นหนึ่งในผู้ประสบเหตุเลยนะคุณอดีศักดิ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่มีคนตกลงไปผมตกใจมากเลย

แล้วสักพักมันเกิดอะไรขึ้นต่อเอาเอาฟังฟังคุณอดิศักดิ์ค่ะ ตอนดินมันสไลด์เราอยู่ยังไง
ข้างบนครับ ครับ อยู่ข้างบนแล้วคราวนี้ดูดูดูคนดูตาแกแกแกนึกว่าแกจะไอ้ลงน้ำไปแล้วนึกแก ไม่เห็นแกขึ้นมานะ คราวนี้เห็นแกโผล่ขึ้นมาพอดีนึกว่า แกโดนทับนะคราว นี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วว่าจะเอาย้ายรถมันพังลอยู่ข้างบน อ่า ครับ อืมอ่า งไปเลย
เราไหลลงไปด้วยดิ ครับลงไปด้วยพร้อมกับรถครับคันขาวนะครับ โอ้โหคุณอดิศักดิ์ยังไหลลงไปด้วยแล้วตกลงมาในน้ำไหมไม่ไม่
ไม่ผมไหลลงไปก็จริงตกลงไปตรงกองดินแหละ

ไม่เคยเจอเลยนะเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้ตกใจมากเลย

เขาบอกว่าน่าจะเกิดจากระดับน้ำชีลดลงอย่างรวดเร็วช่วงสองวันไง
แล้วก็เลยทำให้ตลิ่งมันซุดพังลงแบบนี้
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่าสามคันจมอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ
ล่าสุดชุดประดาน้ำเนี่ยลงงมค้นหาต้องดูนะว่าโดนดินทับอยู่หรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวจะหาทางเอาขึ้นมาจากน้ำให้คืนกับเจ้าของต่อไปนะคะ ครับ